จะเห็นว่าที่พี่ว่าไอ้
ทีหลังนี่แหละครับ ผมบ่รู้เรื่องรายละเอียด ครับเป็น ตำรวจที่ตั้งใจทำงานดีนะครับ
ก็มีมวลชนสัมพันธ์นะครับมวลชนสัมพันธ์ดีนะครับ
ก็เป็นชุดทำงานของโรงพักนะครับ

ก็เป็นมูลเหตุหนึ่งที่ให้ให้มีความเกี่ยวพันกับภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
ขี่มอไซค์มาเห็นว่าไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยนะกล้าช่วยแน่ผมวางสิ มีโทรศัพท์บ่โทรหาตำรวจให้แน่ตำรวจให้แน่ไฟไหม้ว่าซั่นเด็กน้อยก็บ่กล้าเข้ามาในที่แรก คือตอนนั้นพ่อพ่อยังบ่ฮู้ว่ามีการฆ่ากันตาย ตอนนั้นยังบ่ฮู้ว่ามีการ บ่ใช่ครับ บ่ทันฮู้ครับ ตำรวจเลยขับรถไปตำรวจ เราก็เลยเลี้ยว

เรามารักษาการอยู่นี่ตำรวจงานบวช ก็บอกว่ามาพอดีเราก็แล่น้ำก้นตำรวจมาดับซอยกันก็ว่าสั้นกันแล้ว
เขาเป็นบินสิ้นผมว่าบ่เหลือดอก เนี่ย นี่เขาเป็นซีเมนต์อาจจะเป็น
โซล่ามันเป็นขวดอัน สปอนเซอร์โดย โดยปกติแล้วเพิ่น
อยู่ผู้เดียวบ่ครับ ครับ ลูกชาย
เพิ่นก็บ่ค่อยมาลูกชายไปเขานาคพอดีเมื่อวานเราก็ไปอยู่บ้านพุ่นเราก็มาประมาณห้าโมงกว่าๆว่าซั่นห้าโมง ตอนนี้ ครับ

เพราะเพราะสาเหตุอะไรนะครับตามที่เรารวบรวมพยานหลักฐานได้นะครับ
จากความหึงหวงความเครียดความโกรธนะครับ ซึ่งซึ่งมาเป็นชู้
ภรรยาเขานะครับ หาไม่เจอครับก็ก็อยู่ที่ผู้ต้องหาครับรอผู้ต้องหามาก็จะสอบถามเขาว่าเอาเอาเอา
เหตุแล้วก็ใช้อะไรก่อเหตุบ้างนะครับ เป็นไปบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าก็มาเห็นแล้วว่ามันโหดร้ายเกินไปโพด โหดร้ายเกินมนุษย์ เกิน อยากให้
เจ้าหน้าที่เพิ่นออกมารับโทษแบบให้ประหารไปนำกันเลยจั่งซี้แหมค่ะ
เพราะว่ามันก็เฮ็ดเกิน เกินมนุษย์นั่นโพดแหมค่ะ ทรมาน
ก็บ่มีบ่มีเรื่องกับผู้ใดแหมค่ะ

ก็มี มานี่ล่ะค่ะ แต่เราก็บ่รู้สาเหตุมาก่อนน่ะเนาะ
เดือน เอ่อคำสั่งสุดท้ายค่ะอ๋อค่ะเพิ่นออกเมื่อบ้านวันที่สองไหมค่ะ
เพิ่นก็ต้องมาค่ะเพิ่นมาเบิ่งของเพิ่นหยังนำ
พอประมาณสามทุ่มกว่าลูกก็โทรว่า
แล้วใกล้ใกล้ก็มีเครื่องเสียงหยังแบบว่าบ่ได้ยินเสียง

ที่เช่าค่ะ เช่าเดือนละ
หมื่นสองบัดที่นี่สัญญาสิหมดเมษา
บ้านเพิ่นเลยไปเฮ็ดหม่องที่ไว้บ้านเพิ่น ค่ะ สิย้ายไปบ่

กลัวไป ทำให้เกิดความเสียหายทางพยานหลักฐาน

หรือว่าเกิด คน ผู้ผู้ต้องหาเองอาจจะถูกรุมทำร้ายนะครับ
แล้วก็ป้องกันเหตุนี้ไว้อาจจะไม่ให้ประกันตัว
คัดค้านการประกันตัวครับ